แล้วก็หวาดเสียวมากเลยคือรถเก่งคันนี้นะคะมากับสองคน
เป็นผู้ชายนะก็คนขับกับคนที่นั่งข้าง
ปรากฏว่าขับมาอาจจะขับมาเร็วเสียหลัก

คือชนแรงถึงขั้นหัวขาดน่าจะมีชิ้นส่วนของรถ
ตัดหัวบริเวณที่ใต้จมูกไปอย่างนี้
คือขาดออกไปเลยชิ้นส่วนที่ขาดเนี่ยตกไปอยู่ข้างรถ

ค่ะที่ข้างบนจมูกไปอย่างเงี้ยครึ่งครึ่งศีรษะอะค่ะ โอ้โห
โอ้โหส่วนคนที่นั่งมาข้างก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
ทีนี้พอญาติพี่น้องมาที่จุดเกิดเหตุมาเห็นสภาพ
โอ้โห ร้องไห้กันแทบเป็นลมคุณภาคภูมิ

คาดว่าสองหนุ่มคนนี้ค่ะอาจจะรีบขับรถ
เพื่อที่จะเข้าบ้านกลัวว่าจะเคอร์ฟิลล์
คือช่วงเวลาที่เกิดเหตุประมาณสักสี่ทุ่มพอดี
จะรีบเข้าบ้านกลัวว่าเออจะเกินเวลาจะเคอร์ฟิวพอดีอะไรแบบนี้
ตำรวจสภ.เมืองนครนายกพร้อมด้วยอาสากู้ภัยสว่างอริยะ

ถนนสายนครนายกดอนยอช่วงคลองสามแขกพื้นที่หมู่เจ็ด

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนนะคะ

ด้านหน้าเนี่ยยุบเลยนะคะเพราะว่าไปกระแทกกับต้นไม้
ในรถก็มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนเสียชีวิตนะคะ
คนเจ็บคือนายจิราทิพย์กลิ่นขำอายุสามสิบปีนั่งข้างคนขับคือหมดสติไปเลยอะค่ะ

ก็รีบส่งโรงพยาบาลนครนายกส่วนผู้เสียชีวิต
คือนายลือชาว่องการไขอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับ
ใส่เสื้อสีน้ำเงินใส่กางเกงขายาวลายทหาร
ศีรษะก็คือตั้งแต่จมูกขึ้นไปขาดเลยนะคะ
น่าจะถูกเศษชิ้นส่วนของรถน่ะตัดขาด
แล้วส่วนที่ขาดกระเด็นตกมาข้างรถค่ะ
ญาติญาติมาถึงที่เกิดเหตุก็ร้องไห้แทบเป็นลม
โดยเฉพาะภรรยาของนายลือชาค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตร้องไห้จนเป็นลมล้มพับไปเลยจริง
นางสาวที่คำพรเดชเจริญอายุสามสิบสองปีเจ้าของรถ

คนขับเขายืมยืมรถไปบอกว่าจะไปซื้อของ

คนเจ็บคือน้องชายเขาเองนะคะ
ผู้หญิงคนนี้คือภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ
คนนี้คือเจ้าของรถเมื่อสักครู่ภรรยาคือร้องไห้เป็นลมไป
นี่เจ้าของรถที่บอกว่าน้องชายคือคนบาดเจ็บ

ใช่ยืมรถไปซื้อของ

นายมณัฐยั่งยืนผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดค่ะบอกว่า
ช่วงสี่ทุ่มเห็นรถคันนี้ขับผ่านมาหน้าบ้าน

ไปแป๊บเดียวประสบอุบัติเหตุเลย
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ

ฟู้ไปนู่นแล้ว ใช่คือเร็วขับไปเร็วค่ะ
ก็ รถคันที่เกิดเหตุอะ
ก็คือขับไปผ่านมันจะมีจุดตรวจช่วงเคอร์ฟิลล์อะไรด้วยนะคะ
คาดว่าคงเห็นว่ามีด่านตรวจอยู่ด้วยอาจจะตกใจ
นี่แล้วก็รีบแบบพุ่งเลยอะ ครับ

ก็พอเห็นตำรวจเนี่ยเหยียบหนีเลย เหยียบแต่ผมได้ยินเสียงเครื่องเนี่ย
มันหอนเลยปื๊ดแล้วผมก็วิ่งออกมาดูมัน

ผมติดประตูรั้วอยู่พอสักพักหนึ่งผมเห็นรถ อ่าพวกกู้
อุบัติเหตุตรงนี้ครับตำรวจก็น่าจะตามมาครับ

น่าจะเป็นของสายตรวจวิ่งผ่านมาครับ ครับเพราะสายตรวจน่ะใช่ครับ ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือคิดว่าน่าจะตกใจแล้วก็วิ่ง
ประกอบพิธีทางศาสนาตามหลักของศาสนาอิสลามนะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
นายลือชาไม่เคยทำความผิดอะไรมาก่อนเลย
เป็นคนดีเป็นที่รักของญาติพี่น้อง
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราก็ไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสาวเจนจิราสุขเจริญอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้ค่ะ

เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากไม่ทันตั้งตัวไม่ทันได้บอกลานะคะ
ก็เธอบอกว่าช่วงทำพิธีอยากจะเห็นหน้าสามีอีกครั้งแต่ทำไม่ได้
เพราะว่าหน้าสามีของเธอเละไปหมดแล้ว

แล้วก็บอกให้สามีหลับให้สบาย

ก่อนหน้านี้มีรางสังหรณ์เหมือนกัน
อยู่ดีรูปถ่ายของสามีตกแตกเฉยเลยนะคะ
บอกตกใจแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดีตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วคืนที่เกิดเหตุเห็นเงาดำวิ่งผ่านประตูห้อง
แล้วผ่านไปแป๊บหนึ่งญาติมาบอกข่าวว่าสามีเสียชีวิต
ปกติสามีไม่เคยออกจากบ้านช่วงเวลานี้ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงที่มีเคอร์ฟิลล์เพราะว่ากลัวนะคะ
ไม่อยากจะถูกจับเสียเงินค่ะปรับเสียเวลา
ช่วงนี้เงินก็ไม่ค่อยมีต้องประหยัด

คือถ้าจะออกไปซื้อของก็จะใช้รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อค่ะ
แต่ช่วงเมื่อคืนที่เกิดเหตุเนี่ยไม่รู้อะไรโดนใจ
ให้ไปตอนกลางคืนตอนสามทุ่มแล้วนะคะ
ก็เลยอยากรู้ว่าคือจริงแล้วเกิดอะไรขึ้น
ทำไมต้องขับรถเร็วขนาดนั้น
รถตำรวจที่เป็นสายตรวจเนี่ย ขับไล่มาหรือเปล่า
ตั้งข้อสังเกตว่าขับไล่มาหรือเปล่า

รถที่ผ่านคันแรกเป็นรถที่เกิดเหตุ

แล้วอีกสักประมาณสองนาทีผ่านไป
ถ้าดูเวลาในกล้องวงจรปิดนะ จะมีอีกคันหนึ่ง
แต่รถของเจ้าหน้าที่เหมือนกับขับช้า
ใช่อ่าเพราะเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก็ห่างกันเกือบสองนาทีนะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าญาติเขาก็ติดใจว่าจะเป็นการขับไล่กวดอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
หรือว่าแค่ ตรงนี้เท่าไหร่ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที

ใช่เดี๋ยวรอดูเวลานะคะผ่านไปแป๊บ
ตอนที่รถเจ้าหน้าที่เนี่ยยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที

นาทียี่สิบวินาทีแล้วเนี่ยเห็นไหม
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุ
เขาเห็นว่ารถมีรถสายตรวจมีรถตำรวจอยู่ข้างหลัง
เลยกังวลกลัวจะโดนจับเพราะว่าฝ่าเคอร์ฟิลล์หรือเปล่า
ก็เลยรีบพุ่งไปแบบนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ อืม
อาทิตย์ก่อนอันนั้นแบบรูปในห้องเขาแตก
รูปตัวเขาล่วงลงมาแตก
แต่ก็ไม่อะไรกันแต่หนูก็แบบ
ถ้ารูปแตกมันก็ไม่ดีอยู่แล้วใช่ป่ะ
ก็เลยบอกรูปแตกนะแล้วบอกว่าไม่เป็นไรหรอก

คนมันจะตายอะก็ให้มันตายไปแบบ
อย่าอยู่ให้แบบตัวหนูและลูกลำบาก
คือว่าตายก็ตายไปเลย

ชอบพูดเกี่ยวเรื่องความตายเรื่องอะไรให้หนูฟังบ่อย
อยากให้เขาแบบไม่ต้องห่วงหนูอะไรอย่างนี้

ไม่เจ็บแล้วให้หลับสบายอะไรอย่างนี้

อยู่กันมาแบบสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วค่ะ
แบบมาเกิดแค่แบบเสี้ยวเดียวถึงก็แบบตายเลย
ถ้าแขนขาหักอะไรอย่างนี้หนูรับได้
อันนี้มันเละมองไม่เห็นหน้าว่าเป็นเขา

แบบไม่มีแบบโอกาสได้แบบกอดเขาแบบ

คนในพื้นที่บอกแบบนี้ค่ะว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
รถของผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
ถูกรถตำรวจไล่กวดมา
แล้วก็ไปเสียหลักชนต้นไม้
คนนี้ชื่อว่าในบอยเป็นนามสมมุตินะคะ

แล้วก็เป็นคนที่เข้าไปดูในที่เกิดเหตุด้วย

ทั้งที่ขับกวดไป
ส่วนผู้เสียชีวิตที่ต้องขับเร็ว
อาจจะเป็นเพราะกลัวไม่อยากถูกจับ

แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่มันหลังเคอร์ฟิลล์ไปแล้ว

ถูกตำรวจไล่ตามเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ว่าอาจจะเป็นแบบนี้คือในพื้นที่ด่านเยอะ
ด่านถูกกฎหมายก็เยอะแหละ
ด่านที่อาจจะไม่ค่อยถูกกฎหมายมันก็มีบ้าง
ซุ่มอยู่ข้างทางไม่เปิดไฟอะไรแบบนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็เคยโดนจับมาแล้วหลายคน
ไม่ใช่เวลาเคอร์ฟิลล์ก็เคยโดนจับ
ชาวบ้านอีกคนก็บอกว่ารู้จักผู้เสียชีวิตดี
ผู้เสียชีวิตเขาเป็นคนขี้ตกใจ
ตอนที่ถูกตำรวจไล่กวดมาอาจจะตกใจมาก
ก็เลยเหยียบหนีแบบไม่คิดชีวิตเสียหลัก

ชาวบ้านเขามองแบบนี้นะคะเขามองว่าถ้าไม่ถูก
กวดมาก็อาจจะไม่เกิดเหตุ
รถอะมันวิ่งมาเร็วมากครับรถเก๋งอะสีดำวิ่งมาปุ๊บผ่านไปพักนึง แล้วก็มันมีเหมือนกับแบบทางอะครับ
ทางมันเป็นทางชันเขาฝังท่อ
มันก็พุ่งไปเลยพุ่งไปเหมือนก็เอารถไม่อยู่ครับ

แต่มันมีตำรวจมีตำรวจจริงครับ
ตำรวจตามตูดไป ตอนนี้เขาโดนชน
เขามาตั้งด่านเขาไม่มีพวกยศใหญ่มาครับ
ก็คือตั้งด่านเหมือนก็ตั้งด่านมืดอะตั้งด่านแบบ

เขาก็ตั้งด่านเนี่ยแล้วแล้วก็มีคนตายเนี่ย มันตกใจด้วยหรือเปล่าพี่เพราะว่ามันอยู่ในช่วงแค่สี่จะสี่ทุ่มแล้วอะพี่
อาจจะไปเจอแล้วก็แกคงจะตกใจเพราะแกเป็นคนขี้ตกใจ
กลัวหลายอย่างกลัวไหนว่าเออเลยเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วอะไรอย่างนี้แล้วอะค่ะพี่

เดี๋ยวเราไปคุยกับตำรวจมาให้นะคะ
ว่าตกลงแล้วรถของตำรวจรถของสายตรวจ

คนที่นั่งข้างคนขับนายจิราทิพย์

คุณหมอก็พยายามเจาะเอาเลือดข้างในสมองออก

เพราะฉะนั้นคนที่จะบอกเล่าเหตุการณ์ได้ตอนนี้มีอยู่คนเดียว

ลงแล้วก่อนที่จะมาชนเนี่ยไปไหนแบบไหนอะไรยังไงกันมา
มีรถเจ้าหน้าที่ไล่กวดมาจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ใช่แต่ตำรวจเขาบอกแบบนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกกล้าหารโชคพิพัฒน์ภัยบูลผู้กำกับสพเมืองนครนายก

ชาวบ้านอ้างว่ามีรถตำรวจขับกวดรถคันที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูไปนะคะ

ทางผู้กำกับสพเมืองนครนายกบอกว่า
รถที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดที่ขับมาทีหลังเป็นรถตำรวจจริง
เป็นรถของสายตรวจที่ขับตรวจอยู่ในพื้นที่ตามปกติ
ไม่ได้ขับไล่กวดรถคันที่เกิดอุบัติเหตุ
ถ้าดูจากเวลาตามภาพในกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่ารถสองคันนี้ ขับผ่านกล้องห่างกันตั้งสองนาที
ส่วนประเด็นการตั้งด่านว่าเป็นการตั้งด่านถูกกฎหมายไหม
เรื่องนี้ยืนยันว่าเป็นการตั้งด่านตามปกติเป็นการตั้งด่านอย่างถูกต้องนะคะ
ยืนยันว่าถ้าเกิดมีความผิดปกติอะไรเนี่ย
ร้องเรียนเข้าไปได้เลยที่สพเมืองนครนายกผู้กำกับบอก

เพราะว่าด่านเคอร์ฟิลล์ของนครนายกเขามีอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดจุด
ส่วนใหญ่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองประจำจุดอยู่ทุกจุด
แล้วก็มีตำรวจไปร่วมปฏิบัติงานด้วย
ก็แน่นอนตามเวลาเคอร์ฟิลล์คือสี่ทุ่มถึงตีสี่
ก็จะมีด่านเคอร์ฟิลล์อยู่นะคะ
เรื่องการเสียชีวิตก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
แต่ว่าเรื่องการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ในช่วงเวลานี้เนี่ย
อันนี้ท่านต้องเข้าใจก่อนว่ามีทั้งด่านตรวจเรื่องของโควิดสิบเก้า
ด่านเกี่ยวกับพรกรฉุกเฉินมีด่านเคอร์ฟิลล์ตอนกลางคืน
เพราะฉะนั้นอาจจะเจอด่านเยอะอยู่ในช่วงเวลานี้
แต่เราก็ต้องเผื่อเวลาไว้หน่อยนะคะ